วันแล้วนะคะสำหรับการพยายามตามหาคนที่ไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคมไปเจอว่าเป็นศพวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
คือตอนนี้สิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือวัตถุพยาน
เพราะว่าประจักษ์พยานที่เป็นคนเนี่ยไม่มี
ไม่มีใครเห็นในช่วงที่น้องชมพู่หายตัวออกไปจากบ้าน
รวมถึงในหมู่บ้านก็ไม่มีกล้องวงจรปิด
วัตถุพยานที่สำคัญและตามหามากที่สุด
คือเสื้อของน้องชมพู่ที่ใส่ในวันหายตัวไป
ก่อนหน้านี้การทำงานของตำรวจลงพื้นที่เอาแบบทุกตารางนิ้ว
ค้นหาไปเจอหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
ไม่ว่าแต่ไม่ใช่เสื้อผ้าของน้องชมพู่นะคะ
เสื้อผ้าของคนอื่นไปเจอกระป๋องเครื่องดื่ม
ไปเจอขวดเครื่องดื่มไปเจอกุญแจรถจักรยานยนต์ทั้งหมดนี้
ตำรวจเอาไปตรวจดีเอ็นเอรอผลอยู่
และเมื่อวานนี้ค่ะจากการ ลงพื้นที่ค้นหาไปเจออีก
ไปเจอเสื้อผ้าผู้ชายและผู้หญิง
แต่ทีนี้จุดนี้ที่เจอมันใกล้จุดที่พบศพของน้องชมพู่มากนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ทำงานหนักค่ะ ยี่สิบสี่ วันล่วงเลยมาแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้พันธุ์ตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บังคับการสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะกำกับดูแลชุดปฏิบัติการทั้งหมด
ระดมค้นหาชุดใหญ่มากกว่าทุกครั้ง
ย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะค้นหาแบบทุกตารางนิ้ว
แกนพื้นที่ทั้งหมดซึ่งจะเน้นพื้นที่นอกเส้นทางปกติ
เส้นทางปกติก็คือไม่ใช่เส้นทางที่ชาวบ้านใช้ในการไปหาของป่าในพื้นที่นี้นะคะ
เพราะว่าเป้าหมายไม่เพียงแค่ต้องการวัตถุพยานบนตัวน้องชมพู่เท่านั้น
แต่ว่าตำรวจต้องการจะรู้เส้นทางที่คนร้ายใช้
เพราะคนร้ายคงจะไม่ใช้เส้นทางปกติที่ชาวบ้านใช้
แต่คงจะต้องมีเส้นทางหลบเลี่ยงสายตาชาวบ้านในวันเกิดเหตุ
สำหรับเส้นทางการเก็บหลักฐานนะคะจุดปล่อยแถวคือบริเวณจุดที่ไป พบแหวนบริเวณตีนเขา
เจ้าหน้าที่เดินปูพรมเรียงหน้ากระดานไปจนถึงอ่างกก
ระยะทางจุดแรกตั้งแต่ปล่อยตัวไปจนถึงอ่างกกประมาณสองกิโลเมตร
แต่จุดนี้ค่ะสองกิโลเมตรผ่านไปเนี่ยหาแบบนี้เลยทุกตารางนิ้วทุกซอกทุกมุมไม่พบวัตถุต้องสงสัยแต่อย่างใด
หลังจากนั้นนับต่อไปนะคะจากอ่างกกเลยไปอีกหนึ่งกิโลเมตรจะเป็นจุดที่พบศพน้องชมพู่
ระหว่างทางค่ะที่เจ้าหน้าที่หยุดพัก และเป็นการพบหลักฐาน อีกหนึ่งชุด
เป็นชุดแสกสีส้มกับกางเกงสีเขียวขี้ม้าคล้ายๆสีทหารนะและอีกหนึ่งอย่างคือกระสอบถุงปุ๋ยสีขาวจุดที่พบค่ะอยู่ใกล้ถ้ำ
ถ้ำนี้ใกล้กับจุดพบศพและรองเท้าของน้องชมพู่ เอาล่ะตำรวจไม่แน่ใจแหละว่าเป็นของใครแต่เก็บไว้ทั้งหมดค่ะ
เก็บไว้เป็นหลักฐานและจะรวบรวมทั้งหมดส่งไปยังสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางเพื่อตรวจสอบความเกี่ยวข้องกับคดีต่อไป
ใส่ถุงแบบนี้ค่ะส่งต่อไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้ค่ะ รถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่า ไม่สามารถใช้การได้นะรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ
ขณะที่การสอบปากคำพยานในคดีเจ้าหน้าที่ยังคงลงพื้นที่ทุกวัน
ก่อนหน้านี้สอบแล้วสอบทั้งหมดหมู่บ้านแหละเป็นร้อยๆคนแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าสอบอีกสอบไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเพราะอะไร
ภายใต้สมมุติฐานว่าครั้งแรกอาจจะจำไม่ได้
ครั้งที่สองอาจจะคิดอะไรได้อาจจะจำอะไรได้เพิ่มขึ้นมาบ้าง
ว่าในวันเกิดเหตุมีอะไรผิดปกติขึ้นบ้างค่ะ
เราตามกันต่อนะคะเพราะว่าทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตั้งแต่วันเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็อยู่ในพื้นที่เกาะติดเรื่องนี้นะคะ
มีความคืบหน้ารายงานเพิ่มเติมอย่างแน่นอน